เมนก็ไม่พอเหมือนกัน
ที่จะเอาไปเผาศพคนเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
มีคนเสียชีวิตจากโควิดตั้งแต่สิบโมงเช้า
หาวัดไหนไม่รับเผาศพเลย

สะท้อนใจคุณผู้ชมเรื่องนี้นะฮะญาติเขาเองเขาก็
แต่ว่าสุดท้ายไปวัดไหนก็ปฏิเสธวัดไหนก็ปฏิเสธ
จนได้วัดนี้นะฮะวัดป้อมรามันนะท่านเจ้าอาวาสก็ต้องลุกขึ้นมาจากการจำวัด
เตรียมฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อรอบเมนก่อน
แล้วก็เตรียมรอรับศพผู้ป่วยที่กู้ภัยอายุทยามรวมใจ
เขาประสานมาลำเลียงมาขอเผาที่นี่ตอนสี่ทุ่มนะครับ
โดยพอรถกู้ภัยมาถึงลำเลียงศพมาถึงวัดกู้ภัย

จากการสอบถามญาติผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตตอนสิบโมงเช้าเมื่อวาน
ไม่มีใครไปช่วยดำเนินการเก็บศพให้เลย
ค่ะเจอบางหน่วยงานคิดค่าทำศพเป็นหมื่นจะเอาเงินจากไหน
จ่ายญาติก็หาเงินมาไม่ได้สุดท้ายคุณผู้ชมเชื่อไหมเอาศพไว้ในบ้านสิบสี่ชั่วโมงสิบสี่ชั่วโมงเพราะไม่มีใครมาช่วยเลย
จนกระทั่งประสานไปทางเทศบาลพระนครศรีอายุทยา
ก็เลยส่งกู้ภัยมานี่แหละครับ
ก็คือกู้ภัยอายุทยามรวมใจ
มาช่วยดำเนินการให้พร้อมประสาน
ไปที่ป้อมวัดป้อมรามันไปขอท่านเจ้าอาวาสช่วยกัน

ท่านเจ้าอาวาสก็เลยเผาให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อต่าง
ก่อนและหลังเผาศพเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ดูสิฮะอันนี้มันวิกฤตแล้ววิกฤตอีกนะครับ